อันนี้เป็นเรื่องช็อกของบ้านหลังหนึ่ง
เปิดก๊อกน้ำออกมา ปรากฏว่าเจอตัวประหลาดลอยออกมาจากน้ำประปาครับ
แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นเธอบอกแม่ของเธอเนี่ย
กัดเจ้าตัวนี้ไปหนึ่งตัวตอนกำลังแปลงฟันอยู่
และอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันดูว่าที่เห็นนี่คืออะไรค่ะ

มากันเยอะมากแล้วแบบเขาบอกว่าตัวนี้ค่ะพวกนี้ลอยลอยออกมา

สัตว์ประหลาดอะไรนี่นี่เขาบอกเหมือนเลี้ยงปลาหมึกอะ
ใช่เขาบอกตัวเหมือนปลาหมึกตัวเล็กคล้ายเม็ดทราย
ดูใกล้มีหัวมีหางคล้ายปลาหมึกตัวจิ๋ว
มีกลิ่นด้วยนะคะ กลิ่นคาวๆคล้ายกลิ่นของปลาดุกครับ
ซึ่งถ้าไม่สังเกตก็จะคิดว่าเป็นละอองฝุ่นป้นมากับน้ำทั่วไป
แม่เธอไม่สังเกตก็เลยเคี้ยวเข้าไป
ตอนแปลงฟันหนึ่งตัวทำขนลุกขนพองกันไป
มันน่ากลัวจริงมันไม่รู้ตัวอะไรแล้วแหวกไหว้กันน่าดูเลยนะคะ
เธอบอกว่าหลังเห็นแบบนี้เธอก็เลยเอาผ้าขาวบางเนี่ยมาพันมามาพันกลอง
ตรงที่ก๊อกน้ำเอาไว้ก่อนใช้ทุกกรองทุกอันในบ้านเลย

เมืองต้นคาดว่าตัวที่เห็นนี้นะคะน่าจะเป็นไรน้ำชนิดหนึ่ง
อาจจะเป็นชนิดที่ชื่อว่าไรน้ำนางฟ้าสุรินทร
ชาวบ้านก็ใช้เป็นอาหารเลี้ยงปลาดุกอ่อนนะคะ
อาจจะปะปนเข้ามาในระบบท่อประปาของหมู่บ้าน
และที่บ้านของเธอเนี่ยนะคะไม่มีเครื่องกรองน้ำด้วย
ทีนี้พอเปิดก๊อกน้ำออกมาก็เลยเจอตัวประหลาดเข้าไป
มีทั้งตัวอ่อนนะคะมีทั้งเป็นแบบฟักไข่ก็มี

บางคนบอกว่าเอ๊ะนี่เป็นเห็บปลาหรือเปล่า
บางคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นไรน้ำกาบหอย
บางคนบอกเป็นแมลงเข้าสารไหม
ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดค่ะว่ามันคือตัวอะไร

โอ้แล้วที่สำคัญอันตรายหรือเปล่าก็ไม่รู้
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านวังตะเคียนที่ปราจินบุรีนะคะ

แล้วก็สำรวจว่ามันคืออะไรกันแน่